ที่สำคัญพิเศษมาก

มีมาถามแทบทุกวันเลย

ตอนนี้คุณแม่นิวนาวเป็นอย่างไรบ้าง
คลอดลูกออกมาแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขนาด
หรือว่าลูกชายน่ารักน่าชังขนาดไหน

เชิญคุณแม่ ไม่ได้มา
แต่ว่าเราไปเยี่ยมมาเยี่ยนมาไง

ถ้าเกิดว่าใครติดตามในโซเชียลดิฉันเนี่ย
จะได้รู้ว่าเราไปเยี่ยมคุณแม่นิวนาวถึงที่บ้านมา

คุณแม่นิวนาวกับน้องสเกล

เดี๋ยวจะเต้นทั้งวันทั้งคืนเลย
ออกมาเต้น นอกสถานที่ ก็ต้องคึกคักกันหน่อยสิวันนี้

เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่า

เรากลับไปเราก็จะเอาลูกเขากลับไปด้วย

น้องสเกลเปิดประตูหน่อยค่ะ

เฮ้ยพระแก้วโตเร็วจัง

เอาสวัสดี
คุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านกันก่อนนะคะเข้าบ้านบ้าน

สวัสดีครับ
เกลสวัสดีค่ะ อันนี้ของคุณแม่นะครับ โอ้ยขอบคุณ แล้วก็ของน้องสเกลนะคะ
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะ

แต่ว่าได้ผู้มีประสบการณ์อย่างคุณยาย
คุณแม่มาช่วยดูแล
สรุปแล้วเลี้ยงน้องกับเลี้ยงยายไหนยากกว่ากัน
บำรุงทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้
โปรตีนสำคัญแคลเซียมธาตุเหล็ก

พอเด็กเขาอิ่มเขาสมบูรณ์แล้ว

ที่สำคัญเนี่ยต้องทานนมแม่เลยใช่ไหม

เออส่งไลน์มาถามกันคุณค่ะ
ก็ปั๊มนมกันโอ้โห ก็อยากให้คุณแม่ฝากถึงบรรดาแฟนคลับหน่อยโอ้ส่งไลน์มาถามกันทุกวันคุณแม่เป็นยังไงบ้าง

ทุกท่านที่ยังคงคิดถึงคุณแม่อยู่นะคะ

คุณผู้ชมแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมเลยแล้วกัน ยังไงช่วงนี้เนี่ยอากาศก็เริ่มเย็นแล้วช่วงปีใหม่แบบนี้รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ
แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
ขอให้คุณพระคุ้มครองแล้วเดี๋ยวเราเจอกันปีหน้านะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะ กินอิ่มแล้ว

สงสัยเสียงที่ได้ยินตอนอยู่ในท้องเนี่ยใช่ไหม
ความน่ารำคาญตอนอยู่ในท้องนี่ใช่ไหม

เพราะว่าไปเจอกับคุณนิวนาวทั้งที
เขาก็พาเราสองคนไปตลอดกินด้วย

คุณแม่คุณนิวนาวนี่แหละเขาพาเราไปกินโอ้โห

ร้านนี้อร่อยนี่คุณใบตองกินไม่พูดคุยกับใครเลยนะ

อดใจรอกันหน่อยนะคะเดี๋ยววันจันทร์ค่ะ
เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกิน
บอกเลยว่าร้านนี้อยู่ไม่ไกลเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพ
หลายคนบอกว่าอยากให้พาไปทานร้านในกรุงเทพบ้าง
จัดให้จ้าอดใจรอวันจันทร์นะจ๊ะ